ตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิโดยทั่วไปโดยเฉพาะที่เถินถือว่าพุ่งสูงขึ้น
สูงสุดเมื่อวันพฤหัสเป็นอันดับสองของโลกเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเขาก็เลยต้องประกาศเตือนประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะคะ
อาจจะเสียชีวิตด้วยโรคลมร้อนหรือว่าฮีสโตรก
โดยปีนี้เนี่ยพบผู้เสียชีวิตไปแล้วเจ็ดคนค่ะ
ที่จังหวัดลำปางสภาพอากาศนั้นร้อนอบอ้าว
เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสี่สิบสามองศาเซลเซียส
โดยเฉพาะที่เถินห่างจากตัวเมืองประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรเนี่ยนะคะ
วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาอุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสอง องศาเซลเซียส
ร้อนจัดต่อเนื่องกันมาเจ็ดวันค่ะตลอดทั้งสัปดาห์เลย
แล้วก็ถือว่าสูงที่สุดในรอบหกสิบแปดปี
เดือดขึ้นเป็นอันดับสองของโลกเลยนะคะ
ในขณะนี้ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นทำลายสถิติอุณหภูมิร้อนที่สุดของไทย
เพราะว่าของไทยเนี่ยเคยร้อนสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่

ตอนนั้นเกิดขึ้นที่แม่ฮ่องสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ค่ะ
สาเหตุที่ลำปางทำไมอากาศร้อนจังแล้วก็ติดต่อกันหลายวันนะคะ
เพราะว่าภูมิศาสตร์ของจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแอ่งกระทะ

พอความร้อนจากแสงอาทิตย์ส่องกระทบลงมา
ความร้อนก็วนอยู่ในพื้นที่นี่นานเลย

ความร้อนทีนี้พุ่งสูงเลยค่ะ
ซึ่งประชาชนชาวลำปางคงต้องเจอกับสภาพอากาศร้อนจัดแบบนี้
ยาวไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมเลยนะคะ
ทางอุตุนิยมวิทยาจังหวัดลำปางจึงประกาศเตือนประชาชนทั้ง สิบสาม อำเภอ
ดูแลร่างกายตัวเองให้มากให้แข็งแรงค่ะ

เพราะว่าสภาพอากาศมันร้อนจัดจริงนะคะ
แล้วก็คลิปที่ลำปางเนี่ยคุณจุธารัฐที่เคยมีคนเขา
เอากระทะมาตอกไข่แล้วบอกว่าไข่สุกอาอา
ต้องบอกคุณผู้ชมนะคลิปนั้นมันไม่เป็นความจริง
เพราะว่าเจ้าของคลิปเขาบอกแล้วเขาทำเพื่อแซวกันในกลุ่ม
ในกลุ่มไลน์ใช่ไหมคุณสุภานีสี่ห้าคน

คือเอาไปตั้งเตาก่อนนั่นแหละแล้วก็เอามา เอามาอยู่กลางแดด
แล้วก็ทำซึ่งเรื่องนี้ปทเขาเตือนเลยนะ
การเอาคลิปแบบนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
ระวังจะผิดพรบคอมถึงแม้ว่าต้นฉบับจะลบไปแล้ว

ความผิดโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนเลยนะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมอยากจะพาไปดูการคาดการณ์สภาพอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จากการพยากรของกรมอุตุนิยมวิทยาหน่อยนะคะ
ว่าวันนี้เนี่ยแต่ละภาคจะเป็นยังไงบ้าง
จะเห็นสีที่อยู่หน้าจอมันจะเป็นสีส้มแดงแดงจัดกันทั้งหมดเลย

อย่างภาคเหนือค่ะร้อนถึงร้อนจัด
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
มีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนภาคอีสานค่ะอากาศร้อนถึงร้อนจัด
มีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่
กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะ
อุณหภูมิจะสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนภาคกลางกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ที่ภาคกลางเนี่ยนะคะอากาศร้อนถึงร้อนจัด
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่

อุณหภูมิสูงสุดเนี่ย สามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกก็ร้อนไม่แพ้กันนะคะ

มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ

กับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส

ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อากาศร้อนถึงร้อนจัดเช่นกันนะคะ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสเลยนะคะ
ด้านในแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ก็บอกนะคะว่าทุกปีจะมีผู้ป่วยโรคเหตุปัจจัยจากความร้อน

เฉลี่ยปีละประมาณ สามพันห้าร้อย รายค่ะ
ข้อมูลเฝ้าระวังการเจ็บป่วยหรือเสียชีวิต
จากภาวะอากาศร้อนของสำนักระบาดวิทยา
กรมควบคุมโรคในช่วงฤดูร้อนระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม

มีผู้เสียชีวิตสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน หกสิบ ราย
ซึ่งปีนั้นเป็นปีที่มีอากาศร้อนกว่าทุกปี
สำหรับหน้าร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีผู้เสียชีวิต สิบแปด รายค่ะ
ส่วนตั้งแต่ต้นปีนี้นะคะพบผู้เสียชีวิตแล้วเจ็ดราย
ส่วนใหญ่ร้อยละสามสิบอาชีพก็คือรับจ้างเกษตรกร
แล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัว
อย่างเช่นเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงดื่มสุรา
และจะเสียชีวิตสูงสุดในช่วงเดือนเมษายนนี่แหละค่ะ อืมเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เราเจอในภา
ว่าเหล่านี้เนี่ยก็ควรจะมีการนอนราบ แล้วก็ยกขาสูงขึ้นนะเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงสมองดีขึ้นปลดเสื้อผ้าให้หลวมนะครับให้อากาศถ่ายเทที่ดีอาจจะให้ มีการเช็ดหน้าด้วยน้ำเย็น
เช็ดที่บริเวณหน้าลำตัวหรือว่ารักแร้เลยอย่างนี้ก็จะทำให้อาการพวกนี้ดีขึ้นได้ เขาบอกนะคะ
ว่าถ้าพบผู้มีอาการสงสัยว่าจะเจ็บป่วยจากสภาวะอากาศร้อน
ควรให้การประถมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
อันแรกเลยก็คือนำผู้ป่วยเข้าที่ร่ม

ให้ดื่มน้ำเย็นเพื่อลดอุณหภูมิของร่างกาย

และถ้าหากมีอาการรุนแรงถึงขั้นหมดสตินะคะ
ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีหรือว่าโทรสายด่วนที่หนึ่งหกหกเก้าเลยค่ะ
ค่ะนี่ดูหน้าหนึ่งเป็นกรอบเล็กนะคุณผู้ชม

พาดหัววันนี้ ยี่สิบเจ็ด เมษาศุกร์แน่
กทมร้อนจัดอาทิตย์ตั้งฉาก
ลำปางตับแตกพุ่ง สี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
สุกนี่สออุกอสุกเลยนะ ใช่ค่ะ
สุกไหมอะ แดดแผดเผา
คืออย่างนี้ข้อมูลจากนายเสรีสุภาราทิศผู้อำนวยการศูนย์
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิต
อาจารย์บอกว่าทุกปีช่วงเดือนเมษายน
โลกจะใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะคะ
ก็จะทำให้ช่วงเดือนเมษายนประมาณวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีนี้เนี่ย
จะเป็นช่วงที่อากาศร้อนที่สุดเลย
แต่ทีนี้กรุงเทพมหานครค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่บอก ยี่สิบเจ็ด เมษาคาดการณ์ว่าวันนั้นจะไม่มีเงาหัว

เวลาไปยืนกลางแดดเราจะไม่เห็นเงาของเรา
เวลาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษาคือช่วงประมาณ สิบสองนาฬิกาสิบหกนาที

จริงการที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากมันไล่ตั้งแต่ภาคใต้

แล้วเดี๋ยวจะไปสุดที่ภาคเหนือคือใช่คือที่อีกจังหวัดหนึ่ง
ที่ภาคเหนือเหมือนที่เชียงรายที่แม่สาย
ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาเวลา สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
อันนี้บอกคุณผู้ชมล่วงหน้าก่อนนะคะ
ได้วางแผนเรื่องของการใช้ชีวิตกันได้ถูกนะคะ